เหตุการณ์นี้มองหน้าก็ไม่พอใจครับ
ตามไปหาเรื่องสุดท้ายมีคนโดนแทงไส้ทะลักอีกแล้วครับ อืม
ฉุนโมโหโดนปาดหน้า เดี๋ยวก่อนแค่เลี้ยวปาดหน้านะคุณ
สุดท้ายมีคนเจ็บครับ ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นายสุเมธอายุ สามสิบแปด ปีครับ
โดนแทงเข้าที่คอหนึ่งแผลชายโครงซ้ายอีกหนึ่งแผล ไส้ไหลอีกแล้วครับคนนี้
จุดเกิดเหตุเนี่ยบริเวณวินมอเตอร์ไซค์หน้าห้างแห่งหนึ่งถนนสุขุมวิทครับ
ตัวเมืองสมุทรปราการและคนก่อเหตุอายุยี่สิบสองเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหยังวัยรุ่นอยู่เลย ยังวัยรุ่นอยู่เลยครับอายุยังน้อยอยู่เลย
ชื่อนายธนาคารครับเขายืนรอมอบตัวพร้อมกับมีดทำครัว
ความยาว สามสิบ เซนหนึ่งไม้บรรทัดครับ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาเป็นพนักงานส่งสินค้าแห่งหนึ่ง
ขณะที่กำลังขี่รถแล้วกำลังชะลอชะลอเนี่ยเพื่อจะกลับรถเข้าซอยบ้านพัก
คนเจ็บเนี่ยเลี้ยวตัดหน้าเขาเพื่อจะเข้าไปในห้าง
เขาโมโหมากก็เลยหันไปมองหน้าคู่กรณี
ฝั่งนู้นก็มองกลับมองมามองกลับ ก็เลยเข้าไปถามว่ามองทำไม
คู่กรณีก็เลยตอบกลับมามึงเป็น พูดออกอากาศไม่ได้ อ่า
อะไร มึงเป็นอะไร จนเกิดเหตุทะเลาะกัน ค่ะ
ด้วยความกลัวว่าจะโดนรุมหรือเปล่าแถวนั้นมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยไง
ก็เลยเดินไปเปิดใต้เบาะมอเตอร์ไซค์หยิบมีดที่พกเอาไว้ป้องกันตัว
แล้วระหว่างชกต่อยกันอยู่มันกำลังชุลมุน
ใช้มีดแทงสวนไป ทำให้อีกฝั่งหนึ่งบาดเจ็บ
มีดเล่มนี้ครับของกลางบนโต๊ะ วันนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สภ.สำโรงเหนือ
ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรปราการ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
และความผิดคือพกพามีดโดยไม่มีเหตุอันควรครับ ก็นำตัวออกมาเพื่อส่งฝากขังที่ศาล
นอกจากนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับแฟนของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าคือเขาไม่ได้เล่าอะไรให้ครอบครัวฟังเท่าไหร่เลยนะ
ปกติแล้วแฟนหนูไม่ได้ใจร้อนนะแล้วมีดที่พกไว้
ก็เพื่อที่จะใช้ทำงานในการกรีดพัสดุ เพราะอาชีพเขาคือ
เป็นพนักงานขนส่งพัสดุ ก็ต้องมีมีดเอาไว้กรีดกล่องอะไรแบบนี้
ก็พกเอาไว้เพื่อใช้ทำงาน ไม่ต้องการจะไปรังแกใครทำร้ายใคร
แฟนผู้ก่อเหตุยืนยันว่าคนก่อเหตุเนี่ย
นายธนาคารไม่เคยมีปัญหากับคนเจ็บมาก่อน แล้วเท่าที่ดูจากวงจรปิด
ก็เห็นไม่ชัดว่าใครเริ่มทำร้ายใครก่อน ส่วนเรื่องการเยียวยา
ตอนนี้เท่าที่ทราบเห็นบอกว่าครอบครัวของแฟนยังไม่ได้มีการพูดคุย
ยังไม่เจรจากับคู่กรณีเลย ลองฟังผู้หญิงคนนี้เล่าเพิ่มเติมครับ
พอเขาลงรถกันจอดรถก็ฝั่งนู้นก็เหมือนจะเข้ามายึกยักยึกยัก
ก็ฝั่งนี้ก็เลยหยิบมีดออกมา ครับ แล้วก็เลยมีการสวนต่อยสวนกัน
แล้วก็ฝั่งนี้หลบได้แล้วก็แทงเข้าไป
ทางเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่ทำไปเหมือนกัน
มันก็ถามว่าเราผิดทั้งคู่ไหมก็ผิดทั้งคู่
เพราะถ้าต่างคนต่างไม่นี่ก็จบแล้วเรื่อง
จากนั้นนะครับคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ

คุณไก๊ได้คุยกับญาติของคนเจ็บบอกว่า

คนก่อเหตุให้การไม่ตรงกับภาพในวงจรปิด
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชกต่อยกัน
ถ้าจำได้ที่เล่าไปก็คือฝั่งของคนก่อเหตุอ้างว่า
พอมองหน้ากันเสร็จมีการท้าทายกันทะเลาะกันและชกต่อย
ก็เลยเอามีดมาแทงสวนออกไปเพื่อป้องกันตัวจังหวะที่ชกต่อยกัน
แต่ญาติของคนเจ็บบอกว่าไม่จริงวงจรปิดเท่าที่ดูมาแล้วเนี่ย
เขาเอามาแทงก่อนที่จะมีการชกต่อยกันอีก
แล้วพี่ชายของเธอเนี่ยไม่ได้เริ่มก่อนด้วยนะ ไม่ได้เริ่มทำร้ายฝั่งนู้นก่อน
สิ่งที่คู่กรณีทำเขามองว่ามันพยายามฆ่าหรือเปล่า

ไม่สามารถพูดคุยได้ปกติลูกชายจะวิ่งรถวิ่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แล้วพอเจ็บแบบนี้ทำยังไงอะอ้าวเงินทองรายได้รายจ่าย
แล้วลูกชายเนี่ยมีลูกเล็กอีกสามคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบ
ใครจะช่วยเหลือล่ะแบบนี้ลองฟังดูครับ
ไม่ใช่อะ มองเป็นถึงเขาเอาชีวิตเป็น
ใช่แทงคอพี่มันก็ต้องพยายามฆ่าแล้วอะ
มันไม่ใช่ทะเลาะวิวาสพี่หนูก็ไม่มีอาวุธ
ครอบครัวคนเจ็บบอกว่าตอนนี้กังวลมาก
ถ้าหากว่าฝั่งคนก่อเหตุได้ประกันตัว
เขากลัวว่าจะย้อนกลับมาแล้วทำร้ายร่างกายคนเจ็บอีกหรือเปล่า

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็บทสรุปของเรื่องนี้กันต่อนะครับ